แต่เรื่องนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเศร้าจริง
เป็นพิษบูเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นพิษบูที่ถูกฟันขาขาดจนตาย
คือคือเรื่องนี้น่าสะลดใจมากเพราะว่าพิษบูตัวนี้
พูดตรงมันก็ไม่ได้ผิดนะ
เพื่อนบ้านเลี้ยงหมาปล่อยหมาตัวเองมาเพ่นผ้าในบ้านของพิษบู
มันเห็นอะมันก็ต้องไล่ออกไปเพราะว่านี่ถิ่นมันถูกไหมคะ
หมาเจอกันมันก็กัดกัน
ก็ไล่กัดกัดกัดกันออกไปจนไปถึงบริเวณใกล้บ้านของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านคนนี้เห็นว่าพิษบูกัดหมาตัวเองคว้ามีดฟันขามันขาดเลย
คุณผู้ชมมันตายแล้วด้วยนะคะเพราะว่ามันเสียเลือดมาก
ตอนนี้เจ้าของบอกเลยว่าจะแจ้งความเอาเรื่องเพื่อนบ้านให้ถึงที่สุด
นี่คือเจ้าบิ๊กค่ะเป็นสุนัขพันธ์พิษบู
สภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นขออนุญาตย้อมนะคะ
เพราะว่าคือขามันขาดท่อนขาท่อนล่างมันขาด
แล้วก็ที่ย้อมเป็นขาวดำเพราะว่าเลือดมันออกเยอะมากเลยค่ะ
เจ้าของเนี่ยต้องรีบอุ้มมันขึ้นรถกระบะแล้วก็รีบขับมัน
ขับพามันไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คนที่โพสต์ภาพนี้และคลิปภาพนี้ก็คือเจ้าของของเจ้าบิ๊กตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ
ข้อความบอกว่าหมาผมโดนคนฟันขาขาดรู้ตัวคนทำแล้ว
ขอความรู้ด้านกฎหมายหน่อยครับว่าต้องไปแจ้งความหน่วยงานไหนได้บ้าง
จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้อาการห้าสิบห้าสิบเพราะว่าเสียเลือดมาก
นายทรงกรดลอยชื่นเจ้าของพิษบูนะคะก็ยังอยู่ในอาการเศร้าใจเลย
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้จริงมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยี่สิบหกมกราคม
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ปล่อยเจ้าบิ๊ก
วิ่งเล่นอยู่ในสวนมังคุดในพื้นที่บ้านของเขาย้ำนะ
ในพื้นที่บ้านของเขาที่ตำบลท่างิ้วหมู่ห้า

สำหรับ หมาของเพื่อนบ้านเนี่ยซึ่งก็เป็นหมาพันธุ์ไทยเนี่ยนะ
วิ่งเข้ามาในสวนแหละพอเจ้าบิ๊กเห็นเนี่ยบิ๊กเห่าค่ะ
แล้วก็วิ่งไล่ตามไปกัดหมาของเพื่อนบ้าน
พากันวิ่งข้ามลำทานไปฝั่งสวนของเพื่อนบ้าน
ซึ่งก็มีแนวเขตติดกันแล้วก็มีลำธารลำธารเล็กๆเนี่ยคั่นอยู่เท่านั้นเอง
เจ้าของเห็นก็วิ่งตามเข้าไปพร้อมกับตะโกนว่าอย่าฟัน
เพราะกำลังจะแยกหมาให้แต่ช้าไปแล้วค่ะ
ช้ากว่าเพื่อนบ้านที่คว้ามีดพระเนี่ยฟันเข้ามาที่ปากจนฟันหัก
แล้วก็ฟันเข้าไปที่ขาขาซ้ายฉับเดียวเท่านั้นเลยค่ะ

ทั้งที่ขณะนั้นเนี่ยเจ้าบิ๊กกำลังจะงับหมาของเพื่อนบ้านแล้ว
หมาก็เลยนอนนิ่งอยู่ด้วยกันทั้งคู่
โดยเพื่อนบ้านกล่าวหาว่าเจ้าบิ๊กเนี่ยไปกัดหมาของเขา
เนี่ยค่ะพอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บนะคะ
เจ้าของก็รีบนำเจ้าบิ๊กในสภาพโชคเลือด
แล้วก็ขาข้างที่ถูกฟันขาดเนี่ย
ขึ้นกระบะมาส่งโรงพยาบาลรักษาสัตว์ด้วย
แต่ว่าโหคุณผู้ชมคือเนี่ย
ขาขาดนะคะแล้วเจ้าบิ๊กมันเสียเลือดมากอะค่ะ
ไม่นานเจ้าบิ๊กก็ตาย
เจ้าของแบบใจสลายเลยนะคะ

ก็ปลอดภัยดีค่ะไม่ได้เป็นอะไรนะ
นายทรงกรดเจ้าของเจ้าบิ๊กเนี่ยบอกเลยว่า
บิ๊กนะไม่มีนิสัยดุร้ายเลย
จะคอยเล่นอยู่กับเด็กเพราะว่าฝึกบิ๊กมาเป็นอย่างดี
หมาด้วยกันบิ๊กก็ไล่เห่าอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละ
เพราะว่ามันก็เป็นหมาด้วยกันแล้วมันเป็นเจ้าถิ่นสัญชาตยานหมา
ยิ่งถ้ามาถิ่นของมันมันก็ต้องเห่าไล่
เขาบอกเลยว่าไม่คิดเลยนะว่าจะมีคนกล้าทำแบบนี้

และประเด็นก็คือว่าเขาแยกเจ้าบิ๊กออกมาได้
เพราะว่าอย่างที่บอกปิ๊กเป็นหมาเลี้ยง
แล้วเขาฝึกบิ๊กมาเป็นอย่างดี

นายทรงกรดคนนี้ก็เลยเข้าไปแจ้งความ

ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะฐานทารุณกรรมสัตว์
ซึ่งตำรวจก็นัดหมายให้ทั้งคู่มาพบกัน
ในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ
หลังจากนี้ก็เป็นคดีความอะเนาะ
ต้องไปดูกันต่อว่าจะมีการพูดคุยตกลงกันอย่างไร
แต่ว่าที่จริงตอนนี้ก็คือเจ้าบิ๊กเนี่ยตายไปแล้ว

แต่ก็คือเจ้าของก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องถึงที่สุด
เขามาเขาก็รักอะและอีกอย่างหมาเพื่อนบ้านตามที่เขาบอกนะว่าหมาเพื่อนบ้านอะบุกเข้ามาในบ้านของเขาก่อนมาแบบยั่วเจ้าบิ๊กก่อนซึ่งมันเป็นปกติของหมาอยู่แล้วที่แบบมันก็ต้องไล่กัดกัน